เป็นยาเสพติดสูตรใหม่ผสมสี่ห้าตัวเข้าไป

เรียกว่าเป็นเสพติดเสพตายเลยนะ

บอกว่าซื้อจากนุ่นนุ่นอยู่แถวสายไหม
ตำรวจตามไปจับนุ่นถามว่านุ่นรับมาจากใครนุ่นซัดทอดต่อ
รับจากวัยรุ่นผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกันนะฮะตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มสองคนนั้นได้
สองคนนั้นก็ซัดทอดต่อว่ารับมาต่ออีกทอดหนึ่งกลายเป็นจับเพิ่มได้สามคน
จากขบวนการนี้นะฮะเมื่อวานเนี่ยตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
ไปจับกลุ่มตัวนะวัยรุ่นสองคนคือนพดลนุตโยธินอายุยี่สิบ
กับนฤเดชผู้หอมหรือว่า ฟิวเจอร์อายุสิบเก้านะฮะสองคนนี้ถูกนุ่นซัดทอดไป
ไปจับได้ในคอนโดแถวแถวย่านลำลูกกาปฐุมธานีลำลูกกาคลองสองนะครับ นะฮะ
จับกลุ่มได้จับกลุ่มฟิวเจอร์ก่อนจับกลุ่มฟิวเจอร์ได้ทางเข้าคอนโดค้นตัวก็เจอของกลางเลยครับ
เคตามีนยาเคนี่แหละแบบผงละเอียดสีขาวแปดกรัมซุกซ่อนในกระเป๋า
ถามฟิลเจอร์ฟิลเจอร์ก็ซัดทอดไปวัยรุ่นอีกคนนึงในคอนโดนี่แหละนะฮะ
ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มคนนั้นก็คือนายนพดลหรือว่าชื่อเล่นในฮัท
นะฮะตามไปจับฟิลเจอร์ก่อนฟิลเจอร์ซัดทอดว่าในฮัทอยู่ในคอนโด
ก็ตามไปจับเป็นรายที่สองในคอนโดนะไปจับในฮัทได้
ก็ไปเจอยาเคอีกสิบถุงน้ำหนักรวมสิบแปดกรัมซุกซ่อนในกระเป๋าเสื้อ
นะสุดท้ายในฮัทก็สารภาพว่าก็เป็นเคนมผงนะ
เป็นยาตัวใหม่ที่กำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นในขณะนี้ถามอ้าวแล้วฮัท
รับมาจากไหนฮัทซัดทอดต่อรับมาจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในอ้วน
แต่ไม่รู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงในอ้วนอยู่ในชุมชนวัดหลุมนะฮะ
แขวงคลองถนนเขตสายไหมไปรับมาราคากรัมละห้าร้อยบาท
เพื่อนำไปขายต่อให้กลุ่มวัยรุ่นนักเสพที่ต้องการแล้วเขารู้กันดีว่า
ถ้าเกิดต้องการต้องไปซื้อกับใครนะฮะ
ทั้งสองคนทั้งฟิลเจอร์กับฮัทถูกตำรวจนำไปสอบสวนต่อที่สภ.คูคต
ดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ทีนี้ตามที่สองคนนี้ซัดทอดไป กลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจปราบรามยาเสพติดขยายผลจากการจับกลุ่มตัวฮัทกับฟิวเจอร์
ก็เลยมีข้อมูลว่านายจิ้มหรือว่าชื่อจริงรัตนโชคกิรติโชธอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

เป็นคนขายอีกทอดหนึ่งก็ตามไปที่บ้านพักย่านสายไหมได้พร้อมของกลาง
ก็เป็นเคตามีนในซองพลาสติกรวมสามสิบเอ็ดกรัมแล้วก็มีผู้เสพหนึ่งคน
เพราะผู้เสพคนนี้กำลังติดต่อสั่งซื้อจากในจิ้มพอดี
ตำรวจก็จับกลุ่มทั้งคนเสพคนขายส่งตัวไปที่สอนอสายไหมดำเนินคดี
สารภาพจิ้มก็ซื้อยาต่อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งในย่านสายไหม
ราคากรัมละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท โดยเมื่อได้ของแล้วก็ขายต่อราคากรัมละ หกร้อย บาท เป็นทอดๆ
ก็ไปจับกลุ่มขบวนการเพิ่มได้อีกสามคน
รับยาต่อแล้วก็ไปขายคือฟิลเจอร์ฮัทแล้วก็จิ้มนั่นเอง
โอ้โหแต่ว่ายังไม่หมดแค่นุ่นฟิวเจอร์ฮัตจิ้มแน่นอนคุณผู้ ชมนะครับ อืม
ยังต้องมีอีกเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็กำลังขยายผลกันอยู่เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านพลตำรวจตรีธนิตจิรนันทวัฒน์นายแพทย์
หัวหน้ากลุ่มงานพยาธิวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจก็เปิดเผย
เรื่องเกี่ยวกับการพิสูจน์ของกลางจากที่เกิดเหตุสนวัดพญาไกรเนี่ยนะคะ
บอกว่ามีของกลางที่ถูกส่งมาตรวจพิสูจน์เนี่ยสองชิ้นนะคุณผู้ชม
วัตถุพยานชิ้นแรกเนี่ยพบสารเสพติดสองตัว
แล้ววัตถุพยานชิ้นที่สองเนี่ยไปตรวจพบสารเสพติดสามชนิด
เพราะอะไรมันถึงรุนแรงเพราะว่ามีการใช้ยารวมกันไงคะ
แล้วพิษเนี่ยมันก็สะสมแล้วมันเหมือนกับว่ามันออกฤทธิ์มากขึ้นอะ
เวลาเสพเข้าไปเนี่ยไม่รู้สึกถึงผลข้างเคียงจนมีความเสี่ยง
ที่จะได้รับยาสูงเกินขนาดจนเสียชีวิต
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาคนที่เสพไปเนี่ยจะมีอาการเหมือนกับเมาเหล้า
ถูกไหมแต่ที่ตามเนื้อตามตัวเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหล้าจะไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์
ทีนี้ทางด้านผบตรนะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ลักมาจากภาคเหนือพอทะลักมาจากภาคเหนือเสร็จแล้ว
มาพักยาอยู่ในพื้นที่ภาคกลางติดกับกรุงเทพมหานคร
หลังจากนั้นก็จะมีนักค้าไปรับมาเอามาจำหน่ายต่อ
ในเขตกรุงเทพมหานครเอาอย่างเช่นพื้นที่ไหนบ้าง
พื้นที่ที่นุ่นขายไงก็คือในพื้นที่สายไหม
แล้วจากการขยายผลผู้เสียชีวิตทั้งเจ็ดศพ
ก็พบว่ามีประวัติเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน
ส่วนจะเกี่ยวข้องยังไงจะรับยามาจากแหล่งเดียวกันไหม
ตอนนี้พบตรบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการขยายผล
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดขยายผลแล้วเนี่ย

ก็ควรจะใหญ่นะเพราะว่าผมว่า
เอาสี่คนนั้นมาขยายผลน่าจะสาวไปถึง

ว่าขบวนการใหญ่อยู่ที่ไหนทำไมถึงไประบาด
แถวสายไหมแถวพื้นที่ของสนวัดพญาไกล
เพราะวัยรุ่นเขาบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งมีนะ
มันมีมานานแล้วเดิมทีมันผสมกันแค่สองตัว
แต่พอนานวันนานวันก็คิดสูตรใหม่ผสมเป็นสี่ตัว
ก็คือยาเคแล้วไอซ์เฮโรอีนแล้วก็โรเซหรือว่ายานอนหลับ
แต่บางสูตรเนี่ยเอาเอาไอซ์ออกแต่ผสมเป็นยาบ้าเข้าไป
มันก็เลยหนักมันก็เลยแรงมากขึ้นทำให้เสพแล้วก็ตายได้นะครับทีนี้ผบตรเองก็เดินทางไปที่สนวัดพระยาไกรด้วยไปสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะศาลได้อนุ
ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสียชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง

สำหรับผู้ถูกออกหมายจับจะมีสี่คนนะคุณผู้ชมครับ
คนแรกคือนายวิรัติกาเผือกหรือว่าในป๋อง
คุณผู้ชมดูตามหน้าจอไปด้วยนะฮะอายุ ยี่สิบหก ปี

ที่ไปปาร์ตี้ที่กรณีน้องมายเสียชีวิตใช่ไหมคะ

แล้วก็นายวัชระเชียงฉินหรือว่าในโบ้อายุยี่สิบสองปี
นายโจอันนี้ผู้ค้ารายกลางอายุสิบแปดปี
นะครับอายุก็น้อยนะฮะเยาวชน
อันนี้ก็เป็นผู้ค้ารายกลางแต่เขาเป็นคนประสานตัวบน
หมายความว่าเขาประสานระหว่างรายย่อยกับรายใหญ่ก็เลยเป็นคนประสานตัวบนนะฮะ
เขาโดนข้อหามร่วมกันยามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองคือเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย นะฮะท่านผบตรก็บอกว่าหลังจากสอบสวนทั้งหมดแล้วเนี่ยให้การเป็น
ประโยชน์นะซึ่งจะนำไปสู่การขยายผลถึงผู้ค้ารายใหญ่เบื้องต้นเนี่ยพฤติการในการส่งยาคุณน่าตกใจเหมือนกัน
เขาไปส่งยาที่หน้าร้านสะดวกซื้อ เดิมทีอาจจะไปส่งตามที่มันเปลี่ยว ค่ะ
ไม่มีคนเห็นปัจจุบันก็คืออ้าวก็เนียนไปส่งกันหน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็เหมือนคนไปซื้อข้าวซื้อของกันทั่วไปก็ทำให้ไม่ได้เป็นที่สังเกตมากเท่าไหร่
มีการไปถามวัยรุ่นที่ยอมเปิดเผยว่าเสพแล้วมันได้อะไรกับยาเคนมผง
เขาบอกทำให้มึนตัวชาแล้วก็ไม่เจ็บเวลาไปสักมันก็ไม่เจ็บก็เลยนิยมเสพกันแบบนี้
แต่ก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมคือไม่ว่าจะเสพหรือว่าครอบครองเนี่ย
โทษหนักนะคะคุกสองถึงสิบปีปรับตั้งแต่สองแสนถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะคะ